อะไรนะแต่ก็ยังเป็นเจ้าชายอยู่แล้วเป็น
เขาเป็นเจ้าชายของทุกคนนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาออกงานด้วยลุคนี้เลย

เป็นงานเซลเบตห้างดังเนาะใน

เปิดตัวมาแบบไม่ธรรมดาเลย
เจ้าชายหมากก็เลยขอเดินพาเรท

ไปร้องเพลงสร้างความสุขให้กับแฟน

จำเนื้อร้องได้ตรงเป๊ะแบบไม่มีโป๊ะเลยนะ

งานนี้ค่ะเสร็จภารกิจบนเวทีแล้ว
เจ้าชายหมากก็มาเปิดใจค่ะ
เปิดใจกับเจ้าหญิงแจ๊กกะลีนของเราจ้า

หนุ่มหมากเขาบอกว่าเดินสายรับงานแบบมาราทอนมากเลยช่วงนี้

ต้องการเก็บเงินให้ครอบครัว

หมากคิมปีใหม่เขาไม่รับงานเลย
แต่เนี่ยเขากำลังเตรียมที่จะมีเบบี

พอกลับบ้านทานโทษนะคะเจ้าชายกลายเป็นคนล้างจาน

ยิ่งตอนนี้ครอบครัวสาวคิมมาจากเมืองนอกเนอะ

พร้อมเก็บกวาดให้สะอาดเอี่ยมอ่อง
เรียกว่าเป็นยอดสามีตัวจริงเสียงจริงไปเลยจ้า จริงๆคุยกับน้องแล้ว

ปีนี้เนี่ยไหนเราก็เราก็

ที่บ้านน้องที่อเมริกามาด้วยก็อยู่อยู่ด้วยกันที่บ้านเลยแล้วก็

เอาจริง น่ารักที่สุด
พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานต้องเข้าแล้วนะ

ก็เข้าเขานะเพราะเขาชอบซักผ้า ไม่เพราะว่าสองคนตอนนี้เขากลาย
เป็นพ่อบ้านแม่บ้านแล้วไง แต่ก็ชัดเจน

เพราะว่าคิมเนี่ยเขาบอกแล้วเขาไม่ถนัดงานบ้าน
ตอนที่จะเปิดเตาแก๊สยังกรี๊ดลั่นอยู่เลย